แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นกับอิตาลีนะครับ
สร้างความเสียหายอย่างมากกับเมืองอามาทริส

แต่ว่าทั้งสองเมืองนี้คนไทยอาจจะไม่คุ้นหู

แต่ว่าเมืองอามาทิสนั้นเป็นเมืองที่ได้รับการโหวตว่า
เป็นเมืองที่สวยที่สุดของอิตาลีนะครับติดตามจากรายงาน นี่คือภาพถ่ายจากอากาศยานไร้คนขับหรื
ที่แสดงให้เห็นถึงความเสียหายของเมืองอมาทริส ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวระดับ หกจุดศูนย์
เมื่อช่วงเช้าตรู่วานนี้มากที่สุด
โดยอาคารบ้านเรือนกว่า สามในสี่ ต่างพังถล่ม

เข็มนาฬิกาได้หยุดเดินในเวลา สามนาฬิกาสามสิบหกนาที
ซึ่งตรงกับเวลาที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวพอดี

ที่ตั้งอยู่ทางตอนกลางของอิตาลี
ซึ่งมีประชากรราว สองพันเจ็ดร้อย คนเท่านั้น

อมาทริสได้รับการโหวตจากชาวอิตาลี
ให้เป็นเมืองที่สวยงามที่สุดในประเทศ

กลับต้องอาศัยศูนย์กีฬาเป็นสถานที่หลบภัยแทน
ขณะที่ปฏิบัติการกู้ภัยดำเนินไปด้วยความยากลำบาก
เนื่องจากทั้งเมืองได้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก

ซึ่งเป็นเมืองภูเขาขนาดเล็กที่มีประชากรเพียง เจ็ดร้อย คน
คูโมลีเป็นเมืองตากอากาศที่เป็นที่นิยมของชาวอิตาลี

เมืองแห่งนี้จะมีนักท่องเที่ยวราวๆ สองพัน คนเดินทางมาเยี่ยมเยียน
แต่ขณะนี้นายกเทศมนตรีของเมืองอาคูมูลีได้กล่าวว่า
เขาไม่รู้ว่าอนาคตของเมืองต่อจากนี้จะเป็นเช่นไร
และได้แต่หวังว่าชาวอิตาลีจะไม่ลืมเลือนอาคูโมลี
เช่นเดียวกับที่เมืองพอสต้าและอากวาดาเดลตรอนโต
ผู้คนจำนวนมากยังคงติดอยู่ภายใต้ซากประหลักหักพัง
โดยทางการต้องเร่งส่งรถถังและเฮลิคอปเตอร์เข้าช่วยเหลือ
และทำการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่
ขณะนี้ทางการอิตาลียังคงคาดการณ์ว่า
ตัวเลขผู้เสียชีวิตอาจเพิ่มสูงขึ้นอีกมาก
และสิ่งที่ทางการต้องเร่งลงมือคือ
การช่วยเหลือประชาชนออกมาจากใต้ซากปรักหักพังให้ได้มากที่สุด
ท่ามกลางเวลาที่จำกัด